สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไทยรัฐนิวโชว์ในช่วงแรกนะคะ
ก่อติดเรื่องของสถานการณ์การโจมตีในกรุงจักรต้าของอินโดนีเซีย
ซึ่งเราเกาะติดมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถือว่าสร้างความสะเทือนใจให้กับคนทั่วโลกที่ได้ติดตามข่าวสาร
รวมทั้งเรื่องของภัยก่อการร้ายก็กลายมาเป็นเรื่องที่หลายคนกำลังให้ความสำคัญอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้มีทั้งเหตุระเบิดมีทั้งการบุกยิงกลางกรุงจากาต้าหลายจุดนะคะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงเจ็ดคน
บริเวณหน้าร้านกาแฟสตาร์บัคบนถนนทำรินใจกลางกรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซีย

จากนั้นตามมาด้วยเหตุระเบิดฆ่าตัวตาย

และการยิงปืนตอบโต้กันระหว่างตำรวจกับคนร้ายประมาณ หก ครั้ง

ใกล้กับบริเวณนี้ห่างกันไปจุดละประมาณ ห้าสิบ เมตร
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเจ็ดคน
ในจำนวนนี้เป็นผู้ก่อเหตุสี่คน

ระหว่างออกปฏิบัติการตามล่าตัวคนร้ายในย่านใจกลางเมือง
ที่มีการประมวลภาพเหตุการณ์แบบวินาทีต่อวินาที

ซึ่งเป็นชายสวมเสื้อยืดสีดำ

ท่ามกลางสายตาประชาชนจำนวนมากที่ยืนมุงดูอยู่
ด้านผู้สื่อข่าวอัลจาซีร่ารายงานนะคะว่า
ขณะนั้นสถานการณ์โกลาหลอย่างมาก
เนื่องจากมีมือปืนอีกประมาณหกคน
นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ระเวนกราดยิงผู้คนในบริเวณดังกล่าวด้วย
และจากนั้นคนร้ายได้หลบหนีไป
ทำให้ตำรวจอินโดนีเซียและเจ้าหน้าที่
ต้องปิดเมืองไล่ล่าผู้ก่อเหตุค่ะ
โดยมีการส่งรถถังออกมาควบคุมสถานการณ์
และใช้เฮลิคอปเตอร์บินวนนะคะ

และเจ้าหน้าที่จะระบุว่าสามารถควบคุม
สถานการณ์ได้แล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีการ
วางกำลังตำรวจเข้มงวดด้านความปลอดภัย

อาจจะเกิดเหตุโจมตีรอบใหม่ค่ะ

ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าแห่งแรกและเก่าแก่ที่สุดในกรุงจาการ์ตา
และอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่บริเวณใกล้ธรรมเนียบประธานาธิบดี
ซึ่งเป็นการก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตายและเหตุปาระเบิด
โดยชายคนนึงซึ่งอยู่ในเหตุการณ์บริเวณป้อมตำรวจ
บอกว่าเห็นมือปืนบุกยิงที่ป้อมตำรวจ
โดยเชื่อว่าในจุดนี้มีตำรวจบาดเจ็บประมาณสามคน
สำนักข่าวในเครือข่ายของกลุ่มรัฐอิสลามในอิรักและซีเรีย
หรือกลุ่มไอซิสได้ออกมาอ้างว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
เพราะต้องการโจมตีชาวต่างชาติและตำรวจอินโดนีเซีย
ด้านนายโจโควิโดโดประธานาธิบดีอินโดนีเซีย

เขาเพิ่งอยู่ระหว่างเยือนจังหวัดชวาตะวันตก
และได้รีบเดินทางกลับมายังกรุงจาการ์ตานะคะ
โดยผู้นำอินโดนีเซียให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่น
ระบุว่าเหตุจมตีที่เกิดขึ้นเป็นการกระทำก่อการร้าย
ได้ส่งสารในฐานะรัฐบาลและชาวไทย

และย้ำว่ารัฐบาลไทยพร้อมสนับสนุนอินโดนีเซีย

ประกาศยกระดับการรักษาความปลอดภัยในกรุงกัวลาลัมเปอร์
โดยเฉพาะสถานที่สำคัญห้างสรรพสินค้า
และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ หลังเกิดเหตุโจมตีในกรุงจาการ์ตา
ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศและการค้าของออสเตรเลีย
กระดับคำแนะนำพลเรือนและนักท่องเที่ยวที่อยู่ในอินโดนีเซีย
ให้ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูง
เช่นเดียวกับสถานทูตสหรัฐประจำกรุงจาการ์ตา
ประกาศเตือนพลเรือนชาวอเมริกันในอินโดนีเซียให้มีความระมัดระวังค่ะ